คุณผู้ชมยังอยู่บนเรื่องของทางด่วนค่ะ
คุณผู้ชมมีคลิปที่แชร์กันในโลกโซเชียล

เป็นรถของบริษัทที่ให้เช่าโต๊ะเก้าอี้ค่ะ

แล้วมีรถเป็นรถฉุกเฉินอยู่ด้านหลัง

เรื่องนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียล

กล้องหน้ารถคันที่เขาขับอยู่ในเลนกลาง

แต่เอ๊ะทำไมรถที่เขา

ข้างหน้าทำไมถึงไม่ยอมหลบให้

หรือว่าเป็นเพราะว่าเขาอาจจะมองไม่เห็นข้างหลังหรือเปล่า
เปิดเพลงเสียงดังไม่ได้ยินไซเลนเลยเหรอ?
ก็นั่นน่ะสิอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ทีนี้รถพยาบาลก็ขับตรงไปเรื่อย
แต่ว่าคือพอรถที่เขาเป็นรถขนโต๊ะเก้าอี้เนี่ย
เขาไม่ยอมหลีกทางให้เนี่ยมันก็เลยเอายังไงดีล่ะ

เพื่อให้รถคันข้างหน้าหลีกทางแต่ว่าคันข้างหน้าเขาก็ยังเฉย
มาแยกกันตรงจุดเก็บด่านเก็บค่าผ่านทางเนี่ย

ทีนี้รถคันนั้นเขาก็ขับตรงไปเรื่อย
รถคันที่ติดกล้องวงจรปิดเนี่ยคือขับตามแล้วเหมือนกับแบบอยากเห็นหน้าเหมือนกันนะ เออ ครับ
คันนั้นน่ะคือคือเขารู้สึกยังไงคนขับเขาไม่รู้เหรอ
แต่อย่างหนึ่งที่เห็นภาพอะค่ะคือเห็นชื่อที่ข้างๆรถ
เขียนว่าทีมตั้งโต๊ะแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ระบุเอาไว้ชัดเจนเลย
แต่ทีนี้พอคลิปนี้มันถูกแชร์ในโลกโซเชียลคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
แล้วคนก็บอกว่าอุ้ยความจริงอะนะช่องซ้ายช่องกลางเนี่ย

มันก็ยังว่างอยู่ทำไมถึงไม่ไปจะแช่ขวาทำไม
แล้วจริงคุณก็เป็นคนขับรถช้าด้วยนะฮะ
เพราะรถคุณถือว่าเป็นรถบรรทุกของนะ
แล้วถ้าเกิดว่าในรถฉุกเฉินเขามีคนป่วยคนเจ็บเป็นอะไรมา

เราก็เลยโทรศัพท์ไปตามเบอร์เลย

ก็บอกกับเราบอกว่าจากการตรวจสอบคลิปที่มีการเผยแพร่กันนั้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมาช่วงประมาณบ่ายสาม
ตอนนี้บริษัทรู้ชื่อแล้วนะคะว่าคนขับคนนี้คือใคร
แล้วก่อนหน้านี้คนขับรถรายนี้
เคยมีพฤติกรรมความผิดที่บริษัทเตือนมาแล้วหลายครั้ง
พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก
ทางบริษัทบอกแบบนี้ตัดสินใจเลย
เลิกจ้างพนักงานคนนี้ทันที
แล้วจะดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย ครับ

ถ้าเกิดว่าเราเห็นรถฉุกเฉินเห็นรถพยาบาล

ใช่เพราะว่าดิฉันมาถนนวิภาวดีรังสิตช่วงเช้า

คือรถทุกคันแหวกซ้ายแหวกขวาคือให้รถพยาบาลผ่าน
คือเจออย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งสองสามครั้งเลยนะคะ
ดีแล้วค่ะเราได้เห็นคนไทยแบบนี้
บางทีเราได้ยินเสียงเตรียมหลบแล้ว

อยู่ฝั่งนู้นแต่เราก็เตรียมชิดเปิดไฟเต็มที่
มาจากไหนแต่ว่าเราหลบก่อนนะฮะ